อีกเรื่องหนึ่งต้องตามกันต่อเหมือนกันที่ราชบุรีค่ะ
กรณีที่สาวท้องสี่เดือนเนี่ยบอกว่าโอ้โห
มีชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นตำรวจบุกเข้ามา
มาบอกว่าจะตรวจค้นยาเสพติดมีการเอาเงินเธอไปด้วย
แล้วเงินตรงนี้เธอจะเอาไปฝากคัน
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยผู้การจังหวัดรู้แล้ว
ประเด็นแรกตำรวจจริงนะคะ
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยมีการสั่งย้ายห้านายตำรวจก่อน
แล้วผู้การจังหวัดบอกว่ายังไงเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นกลุ่มชายชะกันที่บุกเข้ามาที่บ้าน
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่วันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียน
ดิฉันขอเรียกคนผู้หญิงท้องที่เป็นผู้เสียหายว่านางเสาเอนะ
เธออายุ สิบแปด ปี ท้อง สี่ เดือนอยู่
เธอบอกว่ากลุ่มชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
บุกเข้ามาถึงที่บ้านเลยมาตอนดึกด้วย
แล้วขอหมายค้นขอดูหน่อยสิคุณตำรวจ

แล้วพอตรวจค้นไปแล้วก็ไม่เจอยาเสพติดด้วยนะ
แต่ตำรวจชุดนี้บอกว่าจะเอาเงินของเธอ
ที่เก็บเอาไว้ในลิ้นชักเนี่ยค่ะ เก้าพันห้าร้อย

ตำรวจเอาไปด้วยอ้างแบบนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเอาไปตรวจสอบเลขที่อยู่บนธนบัตร
ครับ ว่าเป็นเงินล่อซื้อคดียาเสพติดหรือเปล่า
ทีนี้ พอเธอมาร้องขอความเป็นธรรม

จนถึงวันนี้เธอบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากทางตำรวจเลย
แต่ยังไงก็ตามจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

โอ้โห คนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเข้ามากลางดึกด้วย
แล้วตัวเธอเป็นผู้หญิงท้องอยู่ด้วยอยู่บ้านคนเดียวด้วย

สมมุตินะถ้าเกิดว่ามีการยัดยา
แล้วเธอตกเป็นผู้เสียหายใครจะรับผิดชอบ

หากินง่ายเกินไปแบบนี้
ถ้าเกิดมีหมายมีอะไรก็
ยังว่าไปอย่างอะค่ะนี่คือเขาบุกลุกด้วยแล้วหนูก็อยู่คนเดียว
ถ้าเกิดหนูเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบอะ

ก็คือหนูอยู่คนเดียวอะค่ะ
แล้วมันถ้าเกิดไม่มีพวกป้าพี่น้องอะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขามาจับยาจริงแล้วถ้าเกิดเขามายัดหนูอะ

เรื่องนี้เนี่ยนะคะพอเป็นข่าวเป็นคราวเนี่ยรู้ถึงหูผู้การจังหวัดราชบุรี
คือพลตำรวจตรีปรัชญาประสานศุกร์
ท่านก็บอกนะบอกว่าผมเนี่ยสั่งย้ายละห้าตำรวจชุดเฉพาะกิจ
งานป้องกันปราบปรามสพโพธารามเนี่ยทั้งห้านายเลย
ย้ายให้ไปอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการภูทรจังหวัดราชบุรี
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
บอกว่าให้เสร็จสิ้นให้เร็วที่สุด
ซึ่งเรื่องนี้ผู้การจังหวัดท่านยืนยันนะคะ
จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อนะคะ